คุณผู้ชมค่ะเรามาเกาะติดเรื่องความสัมพันธ์กันต่อดีกว่า
เมื่อวานนี้เล่าไปแล้วถึงกรณีความสัมพันธ์ของน้องกระต่ายพันนิพานะคะ

คือเมื่อวานนี้มันเหมือนจะกลายเป็นประเด็นเรื่องบานปลาย
เชื่อว่าหลายคนน่าจะผ่านหูผ่านตามากับรายการของพี่หนุ่มกัญชัย

พูดกันตรงเมื่อวานนี้ระบายกันแบบอัดอั้นเต็มที่นะคะ

อย่างที่อดีตภรรยาเขาบอกไปว่ากว่าสามปีเนี่ยถ้าอดทนมานานค่ะ
เพราะว่าเธอนี้นะโดนอดีตสามีกล่าวหาว่าคบชู้

คุณเอ๋อดีตภรรยาของอาจารย์ภัยบูลนี้นะคะ
ไปออกรายการของคุณหนุ่มกัญชัยเมื่อวานนี้แน่นอน
อย่างที่บอกไปขึ้นกระแสทวิตเตอร์เลยเพราะว่ามันร้อนแรงมากเลยนะ
มีแฮชแท็กโผล่ขึ้นมาค่ะบอกว่าผู้จัดการโป๊ะแตก
ใจความสำคัญเธอบอกว่าเธอต้องทนกับคำคอรหาว่าคบชู้มาตลอดเลย
อาจารย์ภัยบูลเองก็ยอมรับนะคะว่าเป็นคนโพสต์กล่าวหาแบบนั้น
แต่เป็นเพราะความไม่เข้าใจกันค่ะแต่สุดท้ายก็ลบโพสต์ทิ้ง
แต่ยืนยันว่ามีความระหองระแหงกันกับอดีตภรรยาอยู่แล้ว
ในเรื่องของประเด็นที่อาจารย์ภัยบูลยังไม่ทันได้ตอบ
ข้อสงสัยก็คือมีความสัมพันธ์กับน้องกระต่ายตั้งแต่น้องอายุสิบสี่จริงหรือเปล่า
มีการแอบปันใจให้กันทั้งที่ยังไม่ได้เลิกกับอดีตภรรยาจริงหรือไม่
เมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐพยายามติดต่อไปแล้ว
ต่อหาอาจารย์ภัยบูลค่ะแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะฮะ
ส่วนในโลกออนไลน์ก็ชาวเน็ตมือไวคุณผู้ชม
ผมกับผู้หญิงชื่อเอ๋ที่เป็นแม่ของลูกเนี่ยเราหย่ากันแล้วเมื่อสามปีก่อน
เขามีแฟนแล้วมีครอบครัวใหม่แล้ว
ถึงวันนี้เขาขอความเป็นธรรมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่
มีครอบครัวใหม่ไม่ได้เหรอเออนะฮะ
ทุกอย่างมันชัดเจนตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยพาดพิงทำร้ายเขาเลย
แต่อย่างที่บอกไปว่ามีคนแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ
อาจารย์ภัยบูลก็ออกมาบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านไปก็ขอให้เป็นบทเรียนกับตัวเอง
แล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมามีทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่จริง
อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดกันไปบ้าง
ต่อไปจะไม่ออกมาพูดอะไรแล้วนะ
ถ้าโทษว่าเขาเป็นคนผิดก็ยอมรับไปแล้วไง

และต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครทำร้ายใคร

ขอพื้นที่เหลือสร้างชีวิตครอบครัวของตัวเองค่ะ
และในคอมเมนต์คุณผู้ชมเราพยายามไถแล้วก็ส่องดูนะเออ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายพันข้อความเลยนะคะ

แต่ก็มีไม่น้อยนะคุณผู้ชมที่ตำหนิติเตียนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่ไปออกรายการเมื่อวานนี้

ก็โพสต์ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บแค่ไหน

สุดท้ายความจริงก็ชนะทุกอย่าง
ต่อไปนี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก
ไม่ขอจองเวรกับใครนั่นเองค่ะ

เรื่องนี้นะฮะหลายคนก็น่าจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ต่างฝ่ายต่างก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ต้องตามดูกันต่อไปนะฮะ